ไปเที่ยวกันต่อนะคะปกติแล้วปางช้างเนี่ยเขาก็จะแน่นด้วยการทำรอบ

ทำรอบก็คือขี่ช้างแล้วก็เดินเดินเดินพอละเดินแล้วก็กลับมาส่ง
แต่ว่าปางช้างที่นี่นะคะฉีกแนวค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่านอกจากจะพาขี่ชมรอบบริเวณนั้นแล้ว
ได้ให้อาหารช้างด้วย ได้พอกโคลนช้างด้วย อาบ น้ำด้วย อ่าฮะ โอ้
และเก็บมูลช้างด้วยนะคะจะฉีกแนวและสนุกสนานแค่ไหนนะคะ
ติดตามจากรายงานค่ะ ครับ

ขัดถูถูถูอาบน้ำล้างตัว
สนุกสนานกันจริงๆค่ะสำหรับโค้งชัก
ที่นี่เขาให้นักท่องเที่ยวนำช้างไปอาบน้ำล้างตัว
ปางช้างที่นี่เป็นปางช้างรูปแบบใหม่

ที่ขี่ช้างนั่งชมธรรมชาติ
แต่ปางช้างที่นี่เปิดให้นักท่องเที่ยวมาดูแลช้างแทน
และมีกฎว่าห้ามขี่ช้างเด็ดขาด
เพราะช้างที่นี่จะเลี้ยงดูโดยไม่มีการล่าม

ช้างจึงอารมณ์ดีไม่ดุร้ายและคุ้นเคยกับคนเป็นอย่างดีค่ะ
แต่ละวันเจ้าหน้าที่จะนำชุดชนเผ่ากะเหลี่ยงให้นักท่องเที่ยวใส่
และร่วมกันทำยาช้างจากสมุนไพรและให้อาหาร
จากนั้นนำช้างไปเล่นพอกโครนเป็นการทำสปา
โดยนักท่องเที่ยวสามารถลงไปพอกโครนให้ช้าง
เพื่อสัมผัสการดูแลช้างจริงๆ
ส่วนไฮไลท์ที่สร้างความสุขให้กับทั้งคนและช้าง
คือการนำช้างไปอาบน้ำล้างตัวอย่างสบายอุราในช่วงหน้าร้อน
เปิดให้บริการสองรอบ รอบเช้าและรอบบ่าย
รอบละไม่เกิน ยี่สิบ คนค่ะ
ปางช้างที่นี่มีช้างเพศเมียห้าเชือก
อายุน้อยที่สุดคือช้างฟ้าใสอายุแค่สี่ขวบเท่านั้น
มีนิสัยซุกซนขี้เล่นและน่ารักค่ะ
นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวแบบจิตอาสาไปพักอยู่ที่ปางช้างดังกล่าวร่วมหนึ่งสัปดาห์
โดยดูแลช้างเกือบทุกขั้นตอน
ทั้งหาอาหารทำความสะอาด รวมไปถึงเก็บกวาดอาหารและมูลช้าง
นักท่องเที่ยวจิตอาสาส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่า
เดินทางมาเพื่ออยากสัมผัสและดูแลช้างแทนการขี่
ที่ดูคล้ายจะเป็นการทารุณสัตว์
ซึ่งคนที่รักช้างอาจรับไม่ได้
จึงเลือกที่จะมาใกล้ชิดกับช้างไทยโดยการดูแลให้อาหารและอาบน้ำค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน